วันนี้มีคดีที่นักศึกษาสาวผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งนะครับ
ที่ยิงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตคารถเก๋งย่านบางนาตราดนะครับ
โดยสาวผู้ต้องหาสารภาพว่าถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายแล้วก็บังคับให้ร่วมหลับนอนด้วย
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นฝ่ายชายตบหน้าจนเบ้าตาช้ำ
ก็เลยคว้าปืนในรถมายิงฝ่ายชายจนเสียชีวิต
ทั้งคู่นั้นต่างก็มีแฟนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็แอบมาคบหากัน

กรณีเหตุยิงกันเสียชีวิตภายในซอยบางนาตราสี่เขตบางนากรุงเทพมหานครเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพบศพบริเวณที่นั่งด้านหน้า
คนขับฟุบมาที่นั่งด้านซ้ายโดยตัวทับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ไว้
พร้อมพบกระสุนเบอร์สิบสองจำนวนเจ็ดนัดตกอยู่ใต้เบาะด้านหลังจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวนางสาวนัชนกอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาผู้ช่วยพยาบาลปีหนึ่งซึ่งอยู่ในรถกับผู้ตายมาสอบสวน
เมืองต้นให้การรับสารภาพก่อเหตุจริงยอมรับว่าคบหากับผู้ตายประมาณหนึ่งเดือน
หลังจากรู้จักกันทางแอปพลิเคชัน บีทอล์ก ซึ่งต่างฝ่ายก็มีแฟนแล้ว
นอกจากนี้ยังอ้างว่าผู้ตายชอบข่มขู่บังคับและทำร้ายร่างกายให้ไปหลับนอนด้วย
ซึ่งวันที่เกิดเหตุถูกตบหน้าจนเบ้าตาขวาช้ำก่อนบังคับให้นั่งรถไปด้วย
โดยระหว่างทางทราบว่าผู้ตายซุกซ่อนปืนไว้เบาะหลัง
เอี้ยวตัวไปหยิบปืนแล้วเจาะยิงท้ายทอยฝ่ายชายจนเสียชีวิต
โดยในวันนี้มีเพื่อนของนางสาวนัชนกเข้าไปเยี่ยมที่สถานีตำรวจนครบาลบางนา
ซึ่งเพื่อนเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมว่า
หลังพูดคุยกับนางสาวนัชนกบอกว่า
ผู้ตายชอบทำร้ายร่างกาย
แต่เพื่อนไม่เคยทราบว่าคบกับผู้ตาย
ตอนแรกคิดว่านางสาวนัชนกยิงแฟนที่เป็นรอปภ.

ส่วนสาเหตุที่ลงมืออาจเกิดจากความเครียดสะสม
เขาได้บอกไหมครับว่าสาเหตุที่เขาลงมือไป

เขาก็บอกว่าผู้ชายนี้เขาแบบชอบบังคับอะไรอย่างนี้
แบบทุบตีเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้านพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา

และเตรียมคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดพระขนงในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน